ช่วงนี้หลายคนก็หนีร้อนจากในเมืองภาคกลางเนี่ย
ขึ้นเหนือบ้าง ไปตะวันออกบ้าง ไปไหนดี
หลายคนไปเขาใหญ่ที่ผ่านมาเพิ่งจะมีเทศกาลดนตรี
หลายคนก็เอออยากจะไปเที่ยวรับลมเย็น

กะว่าเดี๋ยวอีกขึ้นไปอีกถึงแป๊บนึงแล้วนะ

ก็ไปไม่ได้ถึงได้บอกว่า แหมเจ้าช้างตัวนี้นี่นะ อืม
มันไม่สนใจใครเลยจริงไม่เห็นใจคนอยากเที่ยวเลย
อากาศเย็นเนี่ยกว่าจะมาสักทีก็มีน้อยนะคะ

ชื่อแต่ชื่อ ชื่อน่าเอ็นดู โยโย่ โยโย่ลูก เนี่ยคือก็มีคนคอยคอยบอกนะว่าต้อง ชื่ออะไร โยโย่ ถอยหลังก่อนรถเก๋งถอยหลังก่อน
แดงถอยหลังรถแดงถอยหลังก่อน เอาเหยียบเลยเอาไปเลย เออ เนี่ย
ต้องรอจังหวะค่ะที่ที่ช้างเขาเขาเบี่ยงมาอีกเลนนึงเราถึงจะไปได้แต่ถ้าเขาสนใจเราอะเราก็ต้องหยุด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

ของโยโย่ไป โยโย่แค้นใจเลยต้องเดินออกมาตามหาไปตามถนนวันละหลายรอบ คุณ เดี๋ยว เรื่อง
เนี้ยใครบอกเรื่องนี้ใครเป็นคน confirm ว่ามันมันความความจริง เรียกน้ำตาได้ไหมล่ะนี่เขาออกมาตามหาคนรักที่ถูกแย่งไปทุกวันตามท้อง

ก็เลยนี่แหละทำให้รถนักท่องเที่ยวขาขึ้นขาลงติดยาวเลย
ก่อนหน้านี้เจ้าโยโยเดินเล่นไปที่บริเวณลานกลางลานกลางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวด้วย
นักท่องเที่ยวหลายคนก็เพ่นหนีออกจากเต็นต์เหมือนกัน
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่สงบสติอารมณ์เจ้าโยโย
แล้วก็พาเจ้าโยโยกลับเข้าไปดื่มน้ำใบบัวบกในป่าต่อ
โยโยบอกว่าเจ้างาเบี่ยงอย่าให้รู้นะว่าเอาแฟนฉันไปไว้ไหน
กลัวอย่างเดียวคือเกิดบังเอิญมาปะกันโยโย

อยากเห็นหน้าช้างคู่รักโยโยเลย

ผมว่าหลายคนคงอยากจะไปดูเจ้าโยโยมากขึ้น
อาจจะไปรู้สึกแบบว่าเห็นใจแชร์ประสบการณ์ร่วมกัน
เราเข้าใจนายเราก็โดนมาเหมือนกันอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้น
ใครไปเจอช้างแบบนี้ต้องระวังกันด้วย
อย่าไปบีบแตรอย่าไปเปิดไฟหน้าใส่เขา
เดี๋ยวเขาตกใจจอดแล้วถอยออกมาก่อนนะครับ